ก่อนหน้านี้เรานำเสนอไปที่มีคุณแม่ท่านหนึ่งออกมาโพสต์ว่า
ลูกถูกครูที่พัทธลุงนะ
ทำโทษเอาหวายตีหลังจนมันขึ้นรอยนูนสองสามรอยเลย
ไม่พอเตะหน้าอกแล้วก็ถีบอกยันติดกับกำแพงห้องเรียน
แล้วก็ด่าบอกว่าเด็กชั่วออกไปกินข้าวหมานอกห้องเรียน
แม่บอกแม่รับไม่ได้ถึงแม้ว่าครูจะออกมาขอโทษแล้ว
มีการตั้งคณะกรรมการสอบสวนทางวินัยแล้วแต่ผู้ปกครองต่างสิทธิ์เก่าต่างไม่พอใจ
ขอให้ย้ายครูคนนี้ออกจากโรงเรียนนะคะเนี่ย
เขามากันประมาณสักห้าสิบคนด้วยมาประท้วงเรียกร้องเลยบอกว่า
ให้ย้ายครูคนนี้ออกจากโรงเรียนอนุบาลเขาชัยสนจังหวัดพัทธลุงซะ
นี่ทางโรงเรียนเขาอนุญาตให้เปิดเผยชื่อได้นะ
คืออย่างที่บอกว่าครูผู้ก่อเหตุออกมาขอโทษแล้ว
สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาพัทธลุงเขตสองจังหวัดพัทธลุง
ซึ่งเป็นหน่วยงานต้นสังกัดก็ออกมาสั่งตั้งกรรมการสอบสวนแล้ว
แต่ผู้ปกครองเขาไม่สบายใจค่ะ
เขาบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมันไม่ใช่ครั้งแรกไงคะ
แล้วคนที่เป็นแม่ของลูกที่ถูกตี
แม่ออกมาโพสต์เลยบอกว่าแม่ไม่ขอรับคำขอโทษจากครูคนนี้
นางอรณิตส่งนุ้ยหนึ่งในผู้ร่วมประท้วงก็บอกว่า

รับไม่ได้เลยกับพฤติกรรมของครูคนนี้
เลยอยากให้ย้ายครูคนนี้ออกไปค่ะ
คำว่านิสัยคำว่าสันดานเนียนคงคงไม่มีปรับปรุงหรอกคือเด็กกับไล่ไล่คนที่โทกแล้วแต่ว่า แต่ว่าไม่ถึงกับหนองเฟรม ก็ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ ก็คืออยากให้ออกจากพื้นที่ไปเสีย
ถ้ายังอยู่เลยเด็กหลายคนอาจจะโดน

ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา

รวมถึงนำหนังสือการสั่งย้ายนางอำพรรอดเนียมครูผู้เกาะเหตุ
ให้ไปช่วยราชการที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่สองชั่วคราวมาให้ด้วย
เขาบอกว่าขอย้ายชั่วคราวก็แล้วกันจนกว่าจะสรุปผลการสอบสวนแล้วเสร็จ
เพื่อเป็นการลดความตึงเครียดและกดดันกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
กับผู้ปกครองและสิทธิ์เก่านะคะว่าจะสอบสวนข้อเท็จจริงให้แล้วเสร็จโดยเร็ว
เหล่าผู้ปกครองที่มาประท้วงเขาก็เบาใจขึ้นปรบมือแสดงความดีใจกันค่ะ
ส่วนคุณแม่ของน้องที่ถูกตีที่ออกมาเป็นข่าวต้นเรื่องเนี่ยนะ
ก็บอกว่าพอใจกับการย้ายครูออกไปจากพื้นที่
เพราะถ้าครูยังอยู่เนี่ยมันอาจจะเกิดเหตุการณ์เดิมซ้ำขึ้นอีกก็ได้
แล้วก็บอกด้วยว่าผู้ปกครองจะขอติดตามเรื่องการสอบวินัยครูด้วยนะ
ส่วนตัวลูกชายสุขภาพจิตใจตอนนี้ดีขึ้นแล้ว

สนิทกับคุณครูคนอื่นนะคะ

พอใจแล้วที่ครูไม่ได้อยู่ในพื้นที่เราก็พอใจ
เพราะว่าเราก็คิดถึงความปลอดภัยของลูกไว้ก่อนนะ
เข้าใจในหัวอกคนเป็นแม่

มาเรียนค่ะ วันนี้มาเรียนปกติค่ะ

เพราะว่าเพื่อนเนาะแบบเพื่อนร้องไห้
ไม่อยากให้เฟรมย้ายไปไหนอยากให้อยู่ด้วยกันที่นี่